คุณผู้ชมช่วงนี้ใครก็บ่นว่าโอ๊ยแพง

คุณคะที่จังหวัดขอนแก่นมะนาวขึ้นราคากระสอบหนึ่งอะ หนึ่งพัน บาทแล้วนะ

โอ้โหบางคนบอกว่าไม่กินเปรี้ยวแล้วช่วงนี้

เอาพอดีพอดีทีมข่าวของเราลงพื้นที่สำรวจราคามะนาวที่ตลาดสดขอนแก่น
บริเวณถนนท่าชีขอนนะคะเขตเทศบาลนครขอนแก่น อืม
มะนาวเนี่ยมีการปรับราคาการจำหน่ายขึ้นมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว
ล่าสุดก็พบว่าการปรับราคาขึ้นถึงกระสอบละ หนึ่งพัน บาทว่าสั้นอุ้ย
แล้วมีแนวโน้มจะปรับสูงขึ้นอีกด้วยนะจ๊ะ
คุณวงเดือนพรมวิเชียนนะคะแม่ค้าขายมะนาวบอกว่า ช่ว
ราคามะนาวในช่วงนี้มีการปรับราคาขึ้นทุกวันเลยราคามะนาวเบอร์สามนะ
ลูกใหญ่ เมื่อก่อนขายอยู่ที่กระสอบละเจ็ดร้อยบาท
เบอร์สี่กระสอบละหกร้อยบาทแล้วก็เบอร์ห้ากระสอบละห้าร้อยบาทใช่ไหม
ทุกเบอร์ที่กล่าวมาข้างต้นปรับราคาขึ้นบวกเข้าไปอีกกระสอบละ หนึ่งพัน บาท
วาย กระสอบละเป็นพัน โอ้โหมันปรับตามราคาน้ำมันเลย ใช่คุณ
เมื่อวานเพิ่งบวกอีก หนึ่งบาท โอ้เออนั่นแหละ เอาจริงๆนะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะ บ่น อะไรแพงก่อน ดีอะแต่ว่า แม่ค้าบางร้านเขาจัดชุดมะนาวขายแบบเนี้ย ไปไหนก็แพง เออ
สี่ลูกยี่สิบใช่ไหมแล้วเขาทำน้ำมะนาวขายเนี่ย
ขวดลิตรครึ่งอะค่ะ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่เคยขายขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบอะ
ขึ้นเป็นเท่าตัวก็คือเป็นขวดละสามร้อยบาทอะ อืม
คาดว่าปีนี้ราคาจะขึ้นไปอีกถึงกระสอบละ สองพัน บาทอย่างแน่นอน
ตอนนี้มันก็ขึ้นพลวดเลยนะ ตอนนี้ก็ลูกละแปดบาท
เราทำไงดีคือหลายคนก็แนะนำว่าไปเปลี่ยนไปใช้มะขาม
อาจจะต้องลองปรับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะทดแทนกันได้แค่ไหน มัน
มีบางที่ที่ที่เมนูอย่างแบบต้มยำต้มเล้งอะเขายกเลิกขายไปเลยนะ โอ้จริงดิ เพราะมันต้องใช้น้ำมะนาวสดแล้วจะเปลี่ยนอย่างอื่นไม่ได้ ใช่อะไปกันอีกที่หนึ่งที่นี่ก็แพงเหมือนกันนะคะก็แพงทุกที่แหละหนองคายตลาดแจ้งสว่าง
คายก็ผักหลายชนิดนะไม่ใช่แค่มะนาวก็ปรับราคาขึ้น
ชนิดก็ราคาเดิมแต่ว่าช่วงที่ขึ้นจริงก็คือมะนาวอย่างที่บอกแหละ
จากเดิมที่นี่เขาขายกิโลกรัมละหกสิบบาท
ปรับขึ้นอีกสี่สิบบาทก็คือมะนาวกิโลกรัมละ

เออมีแม่ค้าขายผักรายหนึ่งเนี่ย
บอกว่าช่วงหน้าแรงตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไป
เป็นช่วงที่มะนาวมันจะขาดตลาด
คือปกติเราก็รู้อยู่แล้วว่าหน้า แล้งอะมะนาวแพง ใช่ไหม
ชาวสวนมะนาวเองเขาก็มีผลผลิตมะนาวมาส่งขายน้อยลงด้วย
ก็เลยทำให้มะนาวปรับราคาขึ้น
ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้ในช่วงหน้าแรงของทุกปีนะ
ลูกค้าส่วนใหญ่โดยเฉพาะลูกค้าที่เขาเอามะนาวไปทำอาหารเนี่ย
เขาก็จำเป็นที่จะต้องซื้อต้องใช้
คือมันก็แพงช่วงนี้แต่มันแพงแบบนี้มันไม่ปกติไง
ใช่ไงแต่เขาก็บอกว่าถ้าเกิดจะต้องซื้อต้องใช้ก็อาจจะต้องซื้อน้อยลงหน่อย
เพราะมันไม่ไหวรวมไปถึงผักชีด้วยนะ
บางพื้นที่ผักชีก็ปรับราคาขึ้น
แต่ตลาดแห่งนี้เนี่ยค่ะยังขายอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทเหมือนเดิม
เหมือนกับผักอื่นแต่ผักชีมันเคยขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้
ตอนนี้มันก็ลงมาแล้วประมาณนึงนะแต่มะนาวขึ้นแทนนะคะ
คุณลองคิดดูคุณจะหาอะไรมาใส่แทนมะนาวดิ
โอ้เอางี้ มันต้องแล้วแต่ชนิดของอาหารที่เราไปปรุง
ถ้ามะนาวมันแพงหาอะไรเปรี้ยวลงไปแทนเอาเอาน้องใบตองลงไปแทนได้ไหมคุณก็เปรี้ยวเหมือนกันได้ข่าว
มันจะบูดเลยนะฟ้องขึ้นเลยนะ

ดมไหมอะ
เปรี้ยวแบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาอย่างนี้แนะนำกันมาได้นะว่าจะใช้อะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีคนแนะนำมาแล้ว คุณสามีของคุณชิสาแนะนำมา เฮ้ย บอกว่าบอ กว่า
อะไรมันจะแพงก็ช่างมันครับคุณชนะแต่เมียผมถูกเสมอ
บมือให้ค่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องสามีที่ฉันพูดความจริง
แล้วก็เชื่อว่าสามีทั่วประเทศไทยก็น่าจะคิดคล้ายกัน
อะไรจะแพ้ก็ว่าไปแต่เมียยังไงก็ถูก
พูดอะไรก็ถูกหมดถ้าลองผิดดูสิ